เพราะว่าลุงพลเดินทางไปที่
สพกกตูมที่มุกดาหารแล้วนะฮะ

และข้อหาที่สองคือคดีทำร้ายร่างกาย

ลุงพลให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่า
ปฏิเสธทั้งสองข้อหา
เนื่องจากไม่มีเจตนากระทำผิด

รูปปั้นพญานาคบนพื้นที่ป่าสงวน

หากถูกดำเนินคดีแต่ตอนนี้ได้ปรึกษานักกฎหมาย

กฎหมายป่าสงวนเรียบร้อยแล้วด้วย

เขาก็มีการออกมาพูดเรื่องเครื่องจับเท็จใช่ไหมคะ

ไม่กังวลผลว่ามันออกมาเป็นอย่างไร
เพราะเมื่อวานพบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ได้มีการเปิดเผยกับสื่อมวลชนบอกว่า
ความคืบหน้าผลพิสูจน์ผ่านเครื่องจับเท็จ
ของลุงพลป้าแตนคนในครอบครัวน้องชมพู่แล้วก็ชาวบ้านนะฮะ

แล้วก็การแปลผลอย่างไม่เป็นทางการ

เพื่อนำไปรวบรวมกับพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
แต่ในส่วนของรายละเอียดการแปลผลเครื่องจับเท็จนั้น

หากมีความคืบหน้าจะแถลงให้ทราบอย่างเป็นทางการ
นี่เราก็ย้อนไปถึงคำเปิดเผยของพบตรเมื่อวานนี้นะฮะ

นะไม่รู้ไม่มีเจตนาครอบครอง
เรื่องของการหลอกลวงลุงพลบอกว่าไม่ได้หลอกลวง

ลุงพลบอกว่าแค่หยอกล้อเฉย
ส่วนป้าแตนซึ่งเคียงคู่กับลุงพล
แตนก็เดินทางไปด้วยนะฮะเปิดเผยบอกวันนี้

รับที่ผ่านมาก็ต้องคอยเตือนสติ

เรื่องที่ลุงพลถูกแจ้งข้อหาต่างนานาเหล่านี้
ยืนยันไม่มีความกังวลในเรื่องของการเข้าเครื่องจับเท็จด้วย

หากตัวเธอเองแล้วก็ลุงพลหวยมาออกที่เธอ
หมายจับจริงตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์
ก็พร้อมที่จะต่อสู้ต่อไป
เพราะมั่นใจในความบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ
ค่ะอันนี้อัปเดตลุงพลให้ฟังสั้น